คุณผู้ชมครับยุคนี้หูทิพย์ตาทิพย์ครับ
กล้องวงจรปิดกล้องมือถืออะไรเยอะแยะไปหมด
จริงค่ะจะทำอะไรไม่ดีเนี่ยระวังนะมีคนจับภาพเอาไว้ได้เสมอ
แต่ว่าบางทีบางคนก็ขาดการยั้งคิดไงรองับสติอารมณ์กันไม่ไหว
มันก็จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกับที่จังหวัดลำปางนะฮะ
ตอนนี้ในแวดวงของชาวบ้าน ของข้าราชการสังคมวงธุรกิจวงไฮโซของพื้นที่เนี่ย
เขาแชร์คลิปส่งต่อทางไลน์กันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
เป็นคลิปที่มีความยาวเกือบสามนาทีนะครับเป็นภาพจากกล้องโทรศัพท์มือถือ
ที่หน้าอาคารเก่าย่านกาดกองต้าถนนคนเดินแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองลำปาง

แล้วผู้หญิงที่ไปตบเขาเนี่ยเป็นคนดังในพื้นที่ไง

คือเดินอยู่ดีๆ แล้ววิ่งไปชน เออ เออ

ไม่ใช่ อันนี้พี่หนู อะ เดี๋ยวลงเลยเอาลงเลย

พี่เป็นคนผิดเพราะพี่มาผลักทำไม

ไม่ได้พูดกับมึง ไม่คุยค่ะ เพราะจะ ขึ้นกูค่ะ เพราะว่า เป็นที่สาธารณะ

กรณีหลักก็คือเสื้อน้ำเงินกับเสื้อแดง

เขาก็ เจ็บแค้นอะไรมาก็ไม่รู้

แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะ แต่เราต้องขอเบลอหน้าไว้หน่อยนะฮะ
แต่ว่าในพื้นที่นี้เขารู้กันหมดแล้ว
ก็มีมีคลิปทั้งหมดเนี่ยสามนาทีนะที่เป็นความยาวทั้งหมดเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าอาคารเก่า
กาดกองต้าหรือว่าตลาดท่าตลาดจีนแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในเมืองลำปางนะครับ
ตอนนี้ก็ถูกแชร์กันไปเยอะแยะถูกส่งต่อกันไปหมดเลย
เพราะว่าหญิงสาวเสื้อสีน้ำเงินที่เข้าไป หาเรื่องเขาก่อนเนี่ยนะ
ตามคลิปเนี่ยนะ ก็เป็นภรรยาของนักธุรกิจชื่อดังในจังหวัดลำปางนะครับ
เท่าที่ทราบก็คือก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยทำงานด้วยกัน
แล้วก็มีปัญหากัน เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับ
จนกระทั่งมาเจอกันที่ตลาดแห่งนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ตามคลิปเกิดขึ้น
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสพเมืองลำปางเรียกคู่กรณีที่ปรากฏในคลิปมาให้ปากคำแล้วนะครับ
โดยหญิงสาวเสื้อสีน้ำเงินกับสาวที่ถ่ายคลิปก็มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมาก
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามข้อเท็จจริงไปยังสามีของผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงิน
เพราะว่าเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วนะ สามีเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ขอยุ่งก็แล้วกัน
ขอให้เป็นเรื่องของผู้หญิงด้วยกันก็แล้วกัน
ส่วนผู้หญิงเสื้อแดงนะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่ารู้จักกับคู่กรณีจริง
วันเกิดเหตุเขาก็ไปเดินเล่นที่กาดกองต้ากับน้องสาวจะไปซื้อกระเป๋า
ตอนที่กำลังสั่งของกินอยู่คู่กรณีเดินมาชนข้างหลังชนแบบชนแรงมาก
แล้วก็มาหาเรื่องด้วยการตบศีรษะหลังเกิดเหตุไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
มอบหมายให้ทนายความฟ้องดำเนินคดีกับคู่กรณีและจะไม่ไกลเกลี่ยอย่างแน่นอน
นี่อันนี้ฝั่งเสื้อแดงเขายืนยัน และล่าสุดเมื่อช่วงเย็นครับ
ผู้หญิงเสื้อน้ำเงินในคลิป ซึ่ง เธอก็ออกมายอมรับว่าเป็นคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปจริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเคยร่วมงานรู้จักกับคู่กรณีเสื้อแดง
แต่หลังจากเกิดปัญหาทะเลาะวิวาดกันก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันอีก
โดยอ้างว่าคู่กรณีได้โพสต์ข้อความพาดพิงผ่านทางเฟซบุ๊กก่อน
ทำให้งานที่รับมาได้รับความเสียหายแต่เธอก็ไม่ได้แจ้งความอะไรหลังจากนั้นก็มีการเขียนข้อความโจมตีกันไปมา นี่ฮะผู้หญิงคนนี้คือเสื้อน้ำเงินในคลิป นะชื่อว่าคุณ ค่ะ
เกิดเหตุไปเจอคู่กรณีแล้วก็บันดาลโทษะยอมรับว่าระงับอารมณ์ไม่อยู่
เพราะว่าถูกอีกฝ่ายกระทำมาตลอดคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
รับว่าได้รับผลกระทบมากมีผู้ใหญ่โทรมาเตือนหลายคน
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากขอโทษชาวจังหวัดลำปาง
ที่ทำให้ภาพลักษณ์ต้องเสียหาย
ที่ ทำความเสื่อมเสียแล้วก็อาจจะตอนนี้อาจจะลุกลามไปถึงพี่น้องชาวลำปาง ที่ทำให้ชื่อเสียงคนลำปางเสียด้วย แต่บุ๋มขออยากจะขอความเห็นใจ จากทุกคนที่เห็นคลิปนะคะว่า คงไม่มีใครที่ เจอ ทำอะไรโดยที่เราไม่มีเหตุมูลมาก่อนอยู่แล้ว
ก็คือเราถูกกระทำหยามกันมาก่อนค่ะแล้วก็เราก็มีปัญหากันมาแบบเรื้อรังมาร่วมร่วมปี
ด้วยความที่แต่ถามว่าตอนนี้
ทำให้ตัวเอง อันนี้ไหม
ก็เราเราโง่เองที่เราไม่มีการแจ้งความ
หรือไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่าเขาได้ทำอะไรเราไว้บ้าง
ช่วงนั้นเราจัดงาน เก้าสิบ ค่ะ
กับร้านชื่อดังร้านร้านหนึ่งค่ะ
แล้วคือเพื่อนชื่อเพื่อนร่วมกันค่ะกับ
แล้วก็ เราก็เราก็จัดงาน
แล้วเราก็น้องก็โพสต์ข้อความทำให้งานเราเสื่อมเสียค่ะ
สปอนเซอร์ถอดถอนไม่ร่วมสนับสนุน
ตอนนี้เราก็มีปัญหาเวลาเราไปจัดงานที่ไหน
เขาก็ไม่ไม่ร่วมมือกับเราเพราะว่าเหมือนเรา
เหมือนข้อความนี้ค่ะมันทำให้สถานที่จัดงานดูแย่ค่ะ
คือฝั่งเสื้อน้ำเงินเขาก็บอกว่าเขาโดนกระทำก่อนใช่ไหม
แต่เป็นการพาดพิงให้เสียหายธุรกิจเสียหาย

ใช่ก็เป็นการโพสต์ในโลกออนไลน์
พอมาเจอที่นี่ก็เลยระงับอารมณ์ไม่อยู่

ใช่เขาก็เลยบอกว่าถ้าทางฝ่ายผู้หญิงเสื้อแดง

ดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปเรื่องของทำร้ายร่างกาย

ใช่ต้องระงับอารมณ์ต้องระงับให้ได้
แต่ผู้หญิงบอกบางทีก็ยิ่งกว่าพายุนะ

เข้าใจมากครับถึงมากที่สุด